การเลือกตั้งครั้งนี้หลายพรรคเสนอนโยบายโน่นนี่นั่นกันเพียบ
อย่างเช่นบำนานผู้สูงอายุเดือนละ สามพัน บาท
ค่าทำศพทั่วหน้า หนึ่งหมื่น บาท
ค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาท
ปริญญาตรีเริ่มที่ สองหมื่นห้าพัน บาท
โอ้โหนี่ยังมีอีกเยอะนะเนี่ย
ก็เลยอยากจะถามว่านโยบายที่ต้องใช้เงินเหล่านี้เนี่ย
ทำได้ไหมผิดกติกาหรือเปล่านะ
การหาเสียงของทั้งพักการเมืองและผู้สมัคร
จะเป่าประกาศนโยบายตามอำเภอใจไม่ได้
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ
วงเงินที่ต้องใช้เท่าไหร่
ที่มาของเงินน่ะมาจากไหน สอง.

คืออะไรต้องบอกมาและสามนะครับ
ต้องบอกด้วยว่าการใช้เงินนี้
จะส่งผลกระทบและมีความเสี่ยงอย่างไร
หากไม่ทำไม่สนใจฝ่าฝืนปล่อยผ่าน
กรกตจะสั่งให้พักการเมืองนั้น
ไปดำเนินการให้ถูกต้องภายในระยะเวลาที่กำหนด
และอาจโดนปรับสูงสุด ห้าแสน บาท
และนี่ก็คือไทยรัฐทีวี
คู่มือเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับวันนี้